คุณผู้ชมค่ะยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจให้ติดตามกันเรื่องของการอนุรักษ์
ภูมิปัญญาศิลปะวัฒนธรรมโดยเฉพาะผ้าไทย
ผ้าไทยเนี่ยนะเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย
เพราะว่าแต่ละท้องที่แต่ละชุมชนเขาก็จะมีเอกลักษณ์ที่มันแตกต่างกันออกไป
และที่จังหวัดพิศนุโลกเนี่ยเขามีการคิดค้นผ้าไทยแบบใหม่ลายใหม่ออกมา
ถูกต้องสวยงามขนาดไหนไปดูใกล้กันเลยคุณ
นี่คือผลงานผ้าฝ้ายทอลายจัดแสดงในนิทัศกาลพันไม้ลายผ้านะคะ
เป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นผลงานอันล้ำค่า
ที่พัฒนาต่อยอดมาจากภูมิปัญญาของชาวบ้านในชุมชน
ซึ่งทางกองส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทย
มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิศนุโลกเขาจัดขึ้นมาแบบนี้
เพื่อรวบรวมผ้าที่ทางมหาวิทยาลัยเขาพัฒนาร่วมกับชุมชน
จัดแสดงในงานบอกเลยนะคะคุณผู้ชมว่าแต่ละชิ้นสวยงามแล้วก็มีดีไซน์ค่ะ
เป็นผลงานที่ทอมาอย่างละเอียดประนีตนะคะ
คุณผู้ชมดูจากการบรรจงสร้างลวดลายเอาเองนะ
ไม่อยากจะบอกเลยว่าเขาใส่ใจขนาดไหนนะคะ
นี่เป็นฝีมือของชาวบ้านเลยนะคะสุดยอดมากค่ะ
แล้วก็ทุกลายมีความสวยงามทอออกมาแล้วอยากได้ไหม
อยากเก็บสะสมอยากเอาไปตัดชุดสวยใส่นะคะดูทันสมัยด้วย
แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้ผ้ามัดหมี่ได้เป็นอย่างดีด้วย
ไปฟังเสียงทางผู้จัดนิทัศกาลกันสักหน่อยหนึ่งค่ะ
ความพิเศษคือเราได้พัฒนาผ้า รูปแบบใหม่ลวดลายใหม่
ร่วมกับกลุ่มทอผ้าในอำเภอเนินมะปรางที่เรา
คือจริงๆเราได้ลงพื้นที่กับกลุ่มนี้ มานานแล้วนะครับ
กลุ่มที่อำเภอเนินมะปรางเนี่ย จริงๆมีหลายกลุ่มด้วยกัน
แต่ว่าเราคัดเลือกสามกลุ่มที่จะมาร่วมโครงการนี้นะครับ
ก็มีกลุ่มทอผ้าบ้านสำรัง กลุ่มทอผ้าบ้านผาลังหมี
และกลุ่มทอผ้า หนองยาปล้องนะครับ
ซึ่งมีฝีมือในเรื่องของการทำผ้ามัดหมี่มากนะครับ
เราก็ลงพื้นที่แล้วก็นำลวดลายที่เราทางมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ย
ออกแบบใหม่ แล้วก็ไปให้กลุ่มทอผ้าเนี่ยพัฒนาร่วมกันกับเรานะครับ
อ่าก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เป็นการรังสรรค์ออกมาเป็นลายผ้าพันดอกไม้
ด้วยความประนีตความบรรจงความตั้งใจสุดเลยนะคะ
มีแบบแบบที่มันสวยงามหลายแบบแล้วก็หาดูหาชมได้ยากด้วยนะคะ
ใครที่ชื่นชอบเรื่องของผ้าไทยแล้วก็อยากจะไปชมนิทัศกาล
พิพิธภัณฑ์ผ้าเรื่องพันไม้ลายผ้า
ก็สามารถไปชมไปดูกันได้
ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิบสี่มิถุนายนเลยค่ะ
ไปยาวเลยที่พิพิธภัณฑ์ผ้ามหาวิทยาลัยนเรศวร
ไปในเวลาราชการนะจ๊ะ
น้องใบตองผมเพิ่มเติมให้นิดนึง เพิ่มเลย
มหาวิทยาลัยนเรศวรนะที่พิพิธภัณฑ์ผ้าแห่งนี้เนี่ย
จริงเขาจะจัดกิจกรรมแล้วก็จะจัดโชว์อยู่แล้ว

แล้วถ้าใครที่สนใจเรื่องของผ้าไทยไปที่พิธภัณฑ์ที่นี่นะ

ถูกต้องคุณชนะเขาเป็นเด็กมรเรสวน
ชอบไปแถวนั้นเวลาเขาจัดนิทัศกาลก็จะมีแบบว่านั่ง

คือไปดูผ้าไทยเห็นแล้วมันชื่นอกชื่นใจเพราะว่า
เราจะไปเตะบอลพอดีแถวนั้นมันจะใกล้สนามฟุตบอล

ไม่มีเวลาให้คุณอธิบายแก้ตัว